ษสองช่องจราจรตรงสะพานเดชาติวงศ์เป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ
ให้รถวิ่งเข้ากรุงเทพได้คล่องตัวขึ้นและถ้าเกิดว่ารถมาก
รถติดเนี่ยอันนี้เขาเตรียมแล้วนะ อาจจะมีการปิดจุดกลับรถบางจุด
แล้วก็เปิดช่องทางพิเศษเป็นการระบายรถต่อไป
วันนี้เดินทางกลับมาก็ต้องเตรียมความพร้อมกันด้วยนะคะ
ไปต่อกันที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะที่จังหวัดนครราชสีมา
เรารู้อยู่แล้วเส้นนี้เนี่ยรถจะเยอะเลยแหละ
ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับค่ะก็มีพื้นที่รองรับรถที่จะกลับเข้ากรุงเทพ
สภาพการจราจรนะคะเขาบอกว่าก่อนที่จะไปถึงตรง
ในส่วนของบันไดม้าที่อำเภอปากช่องนะคะมีปริมาณรถเนี่ย
เริ่มที่จะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเอาจริงก็ยังใช้ความเร็วได้นะคะ
ส่วนบริเวณทางออกถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ค่ะ กิโลเมตรหกสิบห้า
ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง ตอนนี้เนี่ยยังมีประชาชนที่เขาใช้ถนนมอเตอร์เวย์นะคะ
ตั้งแต่อำเภอขามทะเลสอมาออกที่กมหกสิบห้าถนนมิตรภาพสายสอง
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพรถตอนนี้จริงยังน้อยอยู่
แต่แต่อย่าวางใจต้องรอดูช่วงบ่ายอาจจะมีรถปริมาณหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าประชาชนเริ่มเดินทางกลับเข้ากรุงเทพค่ะ นี่ไงบ่ายเย็นค่ำวันนี้เนี่ยแหละนะคะ
รถจะเยอะขึ้นเอาดูเหนือแล้วดูอีสานแล้วภาคตะวันออกกันหน่อยดีไหมคะ
ที่ชนบุรีค่ะนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตามจังหวัดภาคตะวันออก
ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางกลับแหมคุณและกลับมาจากภาคตะวันออกทั้งที
อาหารทะเลต้องมีแหละซื้อติดไม้ติดมือมากุ้งหอยปูปลาเป็นของฝาก
การเดินทางกลับมานี้อยู่ท้องมากขึ้นนะคะ มีเสบียงเรียบร้อยแล้ว แล้วถามว่าปริมาณรถเป็นยังไงบ้าง
มอเตอร์เวย์เนี่ยการจราจรช่วงสายที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้หนาแน่นมากนะคะ
อย่างการจราจรถนนเส้นที่ผ่านตัวเมืองชนบุรีอย่างถนนสุขุมวิทเนี่ย
ก็ยังไม่หนาแน่นเท่าที่ควรค่ะแต่ว่าช่วงบ่ายนี้แหละรถน่าจะมากขึ้น
เพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวเขากลับมาเขาก็จะไปแวะนิดหน่อย
แวะชมวิวตรงถนนเส้นเลียบชายทะเลทะลุตำบลบางทราย
ช่วงนั้นเนี่ยรถจะติดหน่อยนะคะก็เดี๋ยวรอเลยแหละ
เย็นๆเนี้ยตั้งแต่สี่โมงไปจนถึงสามทุ่มนี้รถอาจจะติดขัดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ